รวมทั้งข่าวอื่นกันด้วยคุณผู้ชม

เหตุการณ์สลดกับเรื่องของอุบัติเหตุรถทัวร์สองชั้น
มรณะซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิต
ถึงสิบแปดศพเกิดขึ้นที่วังน้ำเขียว
วันนี้เขามีการกู้ซากรถออกมาเรียบร้อย

พบทั้งเงินสดของผู้เสียชีวิต

มีโทรศัพท์มือถือเยอะแยะมากมาย
ก็เป็นทรัพย์สินที่ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุนะครับ

ซากรถทัวร์สองชั้นที่ประสบอุบัติเหตุ

หลวงหมายเลขสามศูนย์สี่ตำบลอุดมทรัพย์
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะครับ

เก็บหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว

ซากรถทัวร์ออกจากจุดเกิดเหตุ

ทีมกู้ภัยก็พบทรัพย์สินของผู้เสียชีวิต

เช่นพระเครื่องพร้อมสร้อยคอทองคำ

จังหวัดกาญจนบุรีธนบัตรใบละ
จำนวนห้าฉบับโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง

และทองคำรูปภัณฑ์ยาวสักประมาณ

ชิ้นส่วนของทองคำหนักสองบาท

ของผู้เสียชีวิตก็สามารถมาตรวจสอบ

เป็นทรัพย์สินใครสงสัยจะเป็นของญาติก็

ทั้งนี้แขวงทางหลวงนครราชศรีมาสามได้ติดตั้งเสาไฟฟ้าส่องสว่าง

แล้วก็มีการติดป้ายเตือนให้กับคนขับรถ
เพิ่มความระมัดระวังในการใช้เส้นทางเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะช่วงที่มันเกิดเหตุเป็นช่วงทางโค้งลงเขาด้วย
ต้องใช้เกียร์ต่ำนะฮะขณะที่ลงทางลาดชัน
ใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้น

งกรานกำลังจะมาถึงเส้นนี้คนใช้เยอะ

อย่าลืมนะคะลงเขาต้องใช้เกียร์ต่ำ
ท่องไว้เลยให้ขึ้นใจนะคะ